หนักจริงนะคะฝนตกหนักลงมาแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหมีน้ำป่าไหลหลากค่ะ

นี่ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังช่วยกันดึงรถจักรยานยนต์ให้ขึ้นมาจากน้ำนะคะ
หลังจากที่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเสียหลักค่ะแล้วไปตกอยู่ริมตลิ่งแบบนี้
ถนนคอนกรีตในหมู่บ้านเนี่ยถูกน้ำป่าโอ้โหไหลพัดพาพังเสียหายหมดเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณพื้นที่หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่หกค่ะ
ที่ตำบลทอนหงษ์อำเภอพรมคิรี
เมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกหนักต่อเนื่องนะก็อย่างที่บอกว่าน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ล้นน้ำตกสองรักก่อนจะทะลักไปท่วมถนนอีกทีนึง
ทั้งสังพานเองเอ่อเลือกสวนไร่นาของชาวบ้าน
บ้านเรือนที่อยู่ริมคลองเนี่ยก็ถูกพัดพานะคะได้รับความเสียหายเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ทีนี้ดูที่จังหวัดสุราธานีหน่อย
เมื่อวานนี้เนี่ยน้ำป่าก็ไหลหลากในพื้นที่สามอำเภอเลยทีเดียวค่ะ
สามอำเภอนี่ก็โอ้โหมีที่ไหนกันบ้างพี่ปอ
อำเภอวิภาวดีนะคะอำเภอชัยยาอำเภอท่าฉาง
รวมสามอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
คือบางหลังถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำเลยนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดวันนี้เนี่ยน้ำป่าถือว่าลดระดับลงแล้ว
เหลือแต่ความเสียหายเอาไว้ค่ะ
นายอนุวัฒน์นาคจินดาผู้ประสบภัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกดินสไลด์
พัดพังไปทั้งหลังในพื้นที่หมู่แปดบ้านคลองใส
ตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีบอกว่า
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาได้ยินเสียงน้ำแต่คือ

ตัวเขาเองถูกไม้ทับบริเวณช่วงเอว
ภรรยาเองนอนป่วยติดเตียงอยู่ก็ถูกไม้ทับบริเวณศีรษะค่ะ
จากนั้นนะคะลูกรีบมาหาไม้มาช่วยงัดเอาตัวเขาออกมาออกจากกองไม้ค่ะ
แล้วก็พากันหนีตายออกมาได้นะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
อยู่ก็เกิดทั้งสามคนอยู่ในบ้านก็ บึ้มแล้วก็มาก็มาไปทั้งหลังเลยนี่นี่ผมคือ ไม้มันมันมันมัน มันมัน
ทับอยู่ ส่วนแควนั้น หัวหัวกำลังอยู่ใต้ไม้เลย ที่ออกได้คือลูกคนเดียวนี่มาอยู่บ้านเพื่อนก่อน
สักระยะหนึ่งแล้วก็ ไปปลูกเล็กๆสักหลังหนึ่งช่วยตัวเองก่อน หนัก ตั้งมาอยู่สาม
ไม่เคยเจอเลยสามสิบกว่าปีแล้ว ครั้งนี้คือแรงที่สุดเลย ค่ะทีนี้
ทางด้านของนายอำเภอวิภาวดีนะคะนายนพดลขาวมะลิค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่นะเข้าไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็บอกว่า
ไปสำรวจดูเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีห้าหมู่บ้านนะได้รับผลกระทบแน่นอนเลย
มีบ้านเรือนเสียหายเนี่ยประมาณสักสามสิบเก้าครัวเรือนได้ค่ะ
แต่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยรวมแล้วคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่าสองร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างที่จะไปสำรวจเพิ่มเติมเพราะอาจจะมีเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ประสานหน่วยงานเข้าซ่อมแซมเส้นทางสัญจรให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าออกให้ได้ก่อน
เดี๋ยวจะต้องมีการวางแผนในการฟื้นฟูช่วยเหลือกันต่อไปด้วยค่ะ